ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินหน่อยละกันนะคะ
โอ้เห็นบอกว่าขึ้นไปกล่าวอะไรหลายอย่าง
ที่ถึงขั้นได้รับการยกย่องเลยนะคะว่า

มีการเชิญชวนให้ทุกฝ่ายกระชับความร่วมมือค่ะ เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน เพื่อสันติภาพความมั่งคั่ง ความก้าวหน้าและความยั่งยืน
แล้วก็ยืนยันบทบาทของไทยในเวทีโลกด้วยว่า ขณะนี้มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย เดินหน้าสร้างความเข้มแข็งในให้กับรัฐธรรมนูญ และค่านิยมที่เป็นประชาธิปไตย
ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน มุ่งมั่นร่วมกับพันธมิตรและประชาคมระหว่างประเทศ
ลองฟังเสียงท่านนายกบางช่วงบางตอนค่ะ
เดิมเรื่องเรื่องไฟที่คาดดีกว่าท่านพรีมกันและให้สามเรื่องมันสร้างการใหม่ได้

ก็นี่แหละค่ะคำกล่าวถ้อย แถลงของ ท่านนายกนะคะ Entire religion.
ท่านก็ยังจบลงตรงที่การไหว้

ท่านนายกยังชี้แจงถึงกรณีการให้สัมภาษณ์
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ตลอดทั้งวันเลยมีการตีความเรื่องของข้อความที่ให้สัมภาษณ์ไป
โดยท่านนายกบอกว่าเปล่าเลยนะ
ไม่ได้มีการคิดว่าจะ
คือเหมือนแต่งตั้งคุณทักษิณขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา

ท่านยืนยันแล้วพูดออกมาชัดเจนแบบนี้ว่า
ให้ลองไปแกะเทปสัมภาษณ์ได้เลย
ยืนยันผมไม่ได้พูดแบบนี้
แต่สิ่งที่ถูกถามคือว่า
จะมีการปรึกษาคุณทักษิณหรือไม่
ตัวเองก็ตอบไปว่าจะปรึกษาอดีตนายกรัฐมนตรีทุกท่าน

จริงท่านแรกที่ผมไปปรึกษามา
ก็คืออดีตนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาแล้วไง

ท่านอานันต์ปัญญารชุนผมก็ไปหาถึงบ้าน
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยผมก็ไปพบที่เชียงใหม่มา
ซึ่งก็มีภาพออกมาที่ไปรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ

ที่รับความชื่นชมจากพี่น้องประชาชน

ก็ไม่ได้บอกเลยว่าจะมีการตั้งขึ้นมา

ผมคิดว่าประเทศไทยคงเสียหายถ้าไม่ปรึกษาคนเหล่านี้

ย้ำว่าไม่ได้มีการพิจารณาที่จะไปแต่งตั้ง

เพราะท่านเองก็มีแนวทางของท่านที่ท่านอยากจะทำอยู่แล้ว
ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ในการร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ในครั้งนี้

สหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ
วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาถ้าตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกานะคะ

จะเดินทางออกจากท่ากาศยานานาชาติจอห์นเอฟเคนเนดี
และจะเดินทางถึงสุวรรณภูมิประเทศไทยของเรา
ในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีก็คือ ยี่สิบสี่ กันยายนในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ